อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เฝ้าระวังกันด้วยนั่นก็คือเรื่องของฟ้าฝนแล้วก็ภัยธรรมชาติ
เมื่อวานนี้ที่พระประแดงสมุทรประการ
เชื่อว่าหลายคนได้เห็นคลิปแล้วตกใจกันเป็นแถวเลยนะคะ

เพราะเหตุการณ์แบบนี้แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย
เฉพาะคนถ่ายคลิปบอกว่าตั้งแต่เกิดมาสี่สิบปีนะไม่เคยเจอเลย
พายุหมุนงวงช้างด้านหลังพี่ต้นนะคะหมุนแรงมากแรงขนาดไหนคะ
มันเข้าไปในบ้านหมู่บ้านหรูแล้วปรากฏว่าหอบเอาหลังคาบ้านนะคะ
บินว่อนกระจายเลยค่ะเอาไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะคะ
ครับ พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยอะ

หลวงพ่อฤษีช่วยด้วยนะคะ
อย่าให้มันมาตรงบ้านหนูนะนี่ตรงหน้าบ้านเลยอะ
ให้มันไปไกลนะคะ
แต่อย่าไปตรงบ้านตรงนั้นเลยหยุดได้ไหม
เฮ้ยไม่เคยเห็นในชีวิตเลย
หลังคา ไปอยู่ใต้โต๊ะ ลินลินไปใต้โต๊ะ

เข้าใจหัวอกเลยอะ คือเนี่ยคุณผู้ อืม
มันหอบเอาหลังคาบ้านไปเลยนะคะ

เขาตกอกตกใจร้องห่มร้องไห้นะคะ
คลิปแรกเนี่ยแม่ค้าขายส้มตำเธอถ่ายไว้ได้
ภาวนาต้องขอหลวงพ่อฤษีที่เธอนับถือ
บอกว่าอย่าให้มันหมุนมาที่บ้านของเธอ
โอ้ยเนี่ยแรงมากเลยนะคะ

สักประมาณสี่โมงเย็นนะคะในพื้นที่ของอำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการค่ะตอนแรกเนี่ยพายุเนี่ยมันเริ่มก่อตัว
บริเวณพื้นที่ว่างเปล่าก่อนข้างหมู่บ้านท้ายซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหก
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมขนาดของไอ้เจ้าพายุเนี่ยมันค่อยใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแรงลมก็สูงมากขึ้นด้วยม้วนตัวค่ะ
หอบยกหลังคาบ้านปลิวขึ้นไปในอวกาศในอากาศนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะเป็นแม่ค้าชื่อว่าคุณชัญญพัฒน์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธออยู่ในบ้านกับลูกสาว
วัยขวบเศษเท่านั้นนะคะส่วนคุณแม่เนี่ยพาหมาออกไปเดินเล่นหน้าบ้าน
สักพักหนึ่งแม่วิ่งกลับมาที่บ้านบอกพายุพายุพายุหมุน
เธอก็เลยรีบบอกให้แม่กลับเข้ามาในบ้าน

ถ่ายคลิปนี้ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นด้วยกันนะคะ
ยอมรับว่านี่คือครั้งแรกในชีวิต
ที่เห็นพายุหมุนกับตาตัวเองแบบนี้มันน่ากลัวมาก

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะอันตราย
เธอตัดสินใจไปหยิบรูปหลวงพ่อฤษี

ซึ่งครอบครัวศรัทธาแล้วก็บูชามาตลอด
มาขอมาภาวนาบอกให้ขอบารมีของหลวงพ่อ
ปกปักรักษาบ้านแล้วก็คนในครอบครัวให้ปลอดภัย

เป็นเพราะนี่บารมีของหลวงพ่อ

เพราะปรากฏว่าที่บ้านไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
ทุกคนรอดปลอดภัยดีนะคะ

พ่อฤษีวัดท่าสุงนะคะที่อุทัยธานี ครับนะคะ ใช่ มันเป็นสิบนาทีแป๊บเดียว
แต่เป็นสิบนาทีแห่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ข้าวของเครื่องใช้ของบ้านต่างพังเสียหายรถยนต์อย่างน้อยเจ็ดคัน
นี่ฮะมาดูอีกมุมหนึ่งนี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้
ขณะที่พายุหมุนเนี่ยพัดถล่มบ้านหลังนั้น

คืออยู่กลางลานดินกำลังสร้างนะฮะ
คือโดนลมพายุเนี่ยพัดหอบ
เอาทั้งหลังคาต้นไม้เศษดินก้อนหิน

แรงลมพายุเนี่ยมันพัดก้อนหินก้อนใหญ่นะ
ใหญ่เลยนะมาตกกระแทกบ้านของคนในหมู่บ้าน
รวมไปถึงเศษวัสดุก่อสร้างชิ้นใหญ่
มันก็ตกมาในบ้านของชาวบ้านเขา
ลมพายุยังพัดกระจกที่ประตูที่หน้าต่างนะฮะ
ถังขยะหมู่บ้านนะครับกระจัดกระจายปลิวว่อนไปหมด
คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยรั้วยังสั่นกึ้งเลย
นั่นน่ะถังขยะเนี่ยดูสินะฮะ
บ้านเรือนส่วนใหญ่ถูกแรงลมพายุนะครับ
หลังคาปลิวไปตามลมต้นไม้หักโค้นล้มระเนละนาดนะครับ
แล้วพอต้นไม้ล้มมันก็ไปทับเอาบ้านรถยนต์สายไฟเสียหายหมด
จากการสำรวจหลังเกิดเหตุนะครับเพราะว่าข้าวของนะฮะ
ของหมู่บ้านนะครับที่อยู่แกนกลางของพายุเนี่ย
เละครับ เละเห็นไหมฮะดูสภาพสิ
บ้านหลายหลังกระจกแตกเศษกระเบื้องนะครับ
ตกแตกกระจายเต็มพื้นถนนไปหมด
นอกจากนี้นะครับบ้านบางหลังมีการพบแผ่นเหล็กขนาดใหญ่
น้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมหนึ่งร้อยกิโลกรัมคุณผู้ชมฟังไม่ผิด
นี่ฮะ อ่าลอยมาตกอยู่หน้าบ้าน ร้อยกิโลเลยเหรอเนี่ย ถ้ามันโดนคน

โอ้โหหนักจริงพายุรอบนี้นะฮะ
ประชาชนเนี่ยนะครับเสียหายหวาดกลัว
บ้านเป็นห้าสิบหลังนะครับ ที่ที่ได้รับผลกระทบ นี่
นี่ดูรั้วสิ รั้วโครงการ
นี่เป็นแผ่นอิดแผ่นปูนนะ ค่ะ

มีคนงานในไซส์ก่อสร้างที่อยู่ข้างหมู่บ้านบาดเจ็บไปด้วยคนหนึ่งนะครับ
พอพายุสงบนะครับคนพักอาศัยก็ออกมาช่วยกันบ้านเรา
มาช่วยกันทำความสะอาดนะครับ

หลังคาบ้านไหนเสียหลังคาบ้านไหนแตก
หลังคาบ้านไหนปลิวไปต้องรีบซ่อม

ลูกบ้านจะอยู่กันไม่ได้เลยนะครับ
นี่คือพายุครั้งใหญ่นะที่เกิดขึ้นนะครับ
แม่อยู่แทบจะใจกลางเมืองเลยนะ
ไม่ได้มาทุกวันนะแต่พอมาทีแล้วใจคอไม่ดีเหมือนกัน